คุณผู้ชมครับส่วนผู้หญิงคนนี้เป็นรายเดอร์นะ

นะฮะอยู่กับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงนั่งเล่นมือถือกันอยู่
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้รถแท็กซี่เสียหลักพุ่งมาชนรถสีขาวที่จอดอยู่หน้าร้าน
ในซอยสังคมสงเคราะห์ย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานครครับ
มีผู้ชายนั่งเล่นมือถืออยู่หน้าร้านด้วย
แล้วก็มีพี่รายเดอร์เป็นผู้หญิงนั่งอยู่ข้างกัน
จังหวะลุกขึ้นยืนนี่แหละครับ โอ้โหรถมาพุ่งชน
พี่รายเดอร์เนี่ยนะครับถูกอัดติดเข้าไปเลยนั่นน่ะ

หลังจากนั้นมีรถเก๋งคันสีดำนะครับสภาพด้านหน้าถูกชน
จนป้ายทะเบียนห้อยต่องแต่งต่องแต่งขับมาจอดที่หน้าร้านนี่แหละครับ

จากการสอบถามเจ้าของคลิปบอกว่ารถแท็กซี่มาทางตรง
แต่รถเก๋งสีดำออกจากซอยบ้านนะครับ
น่าจะไม่ได้มองหรือว่าเป็นมุมอับสายตาหรือเปล่า

จากนั้นรถแท็กซี่ก็เสียหลักไปชนรถเก่งที่จอดอยู่หน้าร้านครับ
เหตุการณ์นี้คนเจ็บห้าคนเลยนะใครบ้างอะ
คนขับรถแท็กซี่ผู้โดยสารสองคน
ผู้ชายที่นั่งอยู่หน้าร้านแล้วก็พี่รายเดอร์ผู้หญิงครับ

พี่รายเดอร์ผู้หญิงที่ร้องเสียงดังลั่นนะครับ
ตอนนี้เธอไปโรงพยาบาลลาดพร้าวแล้ว
นอกจากนี้ยังมีรถได้รับความเสียหายทั้งหมดสี่คัน
ประตูของร้านร้านนี้ก็ถูกชนได้รับความเสียหายไปด้วย

รอให้ประกันมาเคลียร์เรื่องของค่าเสียหายครับ